มาดูอีกหนึ่งความคืบหน้าคดีที่สังคมให้ความสนใจนะคะ
นายทนค่ะเป็นผู้ชายในคลิปที่ทำร้ายแฟนสาวของตัวเองที่โชว์รูมแห่งหนึ่งในจังหวัดสตูนนะคะ

และสุดท้ายแล้วคนที่ถูกทำร้ายร่างกายก็คือคุณเมย์ล่าสุด เสียชีวิตไปแล้วนี่นะคะ
หลังจากการควบคุมตัวตอนนี้ควบคุมตัวอยู่ที่ศาลจังหวัดสตูล
อยู่ในช่วงระหว่างที่ตำรวจรอรวบรวมหลักฐาน
ทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะ
บอกว่าไม่ให้อภัยลูกเขยคนนี้ไม่อโหสิกรรมให้ด้วย
อยากให้ประหารชีวิตไปเลยจะได้ไม่ต้องไปก่อเหตุกับคนอื่นอีก
แต่มีเรื่องที่น่าสลดใจกว่านั้นเพราะสองคนนี้เขามีลูกด้วยกัน
เป็นลูกชายนะคะอายุสามขวบ
ลูกชายยังไม่ทราบว่าแม่ของตัวเองเสียชีวิตไปแล้ว
ถึงบอกไปเด็กก็อาจจะยังไม่เข้าใจเนี่ยนะคะ
ก็เลยถามคุณยายตลอดเลยแม่ไปไหนแม่ไปไหน
แม่ก็ต้องโกหกลูกก็คือคุณยายต้องโกหกหลานว่าแม่ไม่สบาย
นอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลอันนี้เป็นเรื่องที่น่าสลดนะคะ
การควบคุมตัวมาดูการควบคุมตัวก่อนละกันนะคะ
วันนี้ครบกำหนดฝากขังที่สพเมืองสตูน
ตำรวจก็นำตัวนายทนไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสตูนช่วงบ่ายที่ผ่านมาแล้ว
ส่วนทีมข่าวของเราไปพูดคุยดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
ไปพูดคุยกับนางทองหลางลำพองชาติอายุหกสิบปีแม่ของคุณเมย์ผู้เสียชีวิต
บอกว่าดีใจที่ตอนนี้ในทนถูกจับตัวได้ให้ดำเนินคดีไปเลย
แม้จะตัวเจ้าตัวจะขอโทษผ่านสื่อก็ตามไม่ให้อภัยอีกแล้ว
ไม่อโหสิกรรมให้ด้วยที่ผ่านมาให้อภัยทุกครั้ง
คำว่าให้อภัยทุกครั้งเพราะเห็นมาตลอดว่าฝ่ายชายในทนเนี่ย
ทำร้ายร่างกายลูกสาวมาตลอดแต่ครั้งล่าสุดมันเกินไปจริง

ก่อนหน้านี้ในระหว่างที่ในทนหลบหนีนะคะแม่ยายคนนี้พาหลานไปอยู่บ้านหลังอื่น
คือไม่กล้าอยู่บ้านหลังเดิมเลยนะคะกลัวในทนเนี่ยวกกลับเข้ามาหาหลาน
แล้วจะมาขโมยหลานไปตอนนี้ออกมาแล้วนะคะออกมาจากที่ซ่อนแล้วนะคะ
แล้วก็มาพบกับตำรวจให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับตำรวจ
แล้วก็มีการพูดคุยกับทีมข่าวเบื้องต้นด้วยบอกว่าสิ่งที่เป็นห่วงมากที่สุด
ตอนนี้คือหลานชายอายุสามขวบร้องเรียกหาแม่ตลอดเวลาเลยค่ะ
ทำให้คุณยายนะคะจำใจจะต้องโกหกหลานว่าแม่ไม่สบาย
นอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะคะ
และบอกว่าอยากให้ศาลตัดสินประหารชีวิตลูกเขยคนนี้ไปเลย
เพราะถึงติดคุกไปไม่สามารถทดแทนกันได้
และเกรงว่าติดคุกมันก็ต้องมีคำว่าต้องออกมาได้เนี่ยนะคะ
กลัวว่าถ้าพ้นโทษออกมาจะมาก่อเหตุลักษณะนี้อีก
รวมทั้งจะมาทำร้ายคนอื่นในครอบครัวด้วยนะคะ
ฟังเสียงแม่ของผู้เสียชีวิตค่ะ

เพราะว่าในใจตัวเองก็ยังเสียใจกับการจากไปของลูกสาวตัวเอง

ถามคำถามที่มันตอกย้ำความรู้สึกที่มันเสียใจอยู่แล้วเนี่ยนะคะ
ส่วนเรื่องของการรับสารภาพและการพูดคุยกับสื่อก่อนหน้านี้ในทุน
ทนเขาพูดคุยกับสื่อนะในช่วงของการแถลงข่าวคดีนี้
เขาบอกว่าสิ่งที่เขาทำลงไปเนี่ยเขาต้องการจะสั่งสอน
ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เมียตายไม่มีใครไม่รักเมียตัวเองหรอก
สิ่งที่มันเป็นชนวนเหตุที่เขาอยากจะสั่งสอนเมียเพราะเขาเปิดเผยแบบนี้นะคะ
บอกว่าผู้เสียชีวิตอันนี้เป็นคำพูดของเขานะผู้เสียชีวิตพูดอะไรไม่ได้นะคะ
นายทนบอกว่าคุณเมย์ไปมีสัมพันธ์ลึกซึ้ง
กับน้องชายตัวเองและลูกพี่ลูกน้องเขาบอกว่าเขาเห็นกับตาเลย
อันนี้เป็นคำพูดของเขานะแล้วเขาก็บอกเขาจับได้ด้วย
เรื่องนี้เขาทำใจไม่ได้ก็เลยจะต้องสั่งสอน
แต่อาจจะทำรุนแรงไปนิดนึงช่วงเวลาที่เกิดเหตุพยายามจะนำศพของผู้เสีย
นำผู้บาดเจ็บตอนแรกเป็นผู้บาดเจ็บก่อนเนี่ยนะคะ
ไปส่งโรงพยาบาลแต่ว่าช่วยเหลือไม่ทันจริงนะคะ
เรื่องนี้เราก็ไปถามแม่ของผู้เสียชีวิตถามคุณเมย์ของคุณเมย์
แม่บอกว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงเมย์เป็นคนดีพอนะ
ที่จะไม่ไปทำเรื่องเสื่อมเสียให้มันเกิดขึ้นภายในครอบครัวแบบนี้นะคะ